มาอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมผู้ชายคนหนึ่งแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์นะคะ
แล้วก็สิ่งที่ทำคือไปเรียรายเงินจากชาวบ้าน ครับ
คือจีวรพระเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ว่านี่คือพระสงฆ์ครับ
แล้วเวลาไปเนี่ยเขาก็จะให้เงินเห็นไหมหัวล้านแบบนี้ค่ะ
สุดท้ายโดนรวบตัวได้นะของกลางเพียบเลยทั้งจีวอนทั้งบาทพระทั้งใบสุทธิ
เออก็ถามว่าไปทำทำไมทำทำไมก็บอกว่า ก็ไม่มีข้าวกินอะ
ไม่อยากจะเป็นคนเร่ร่อนอะก็อยากติดคุกอะโอ้
อยากติดคุกบอกตำรวจดีก็ได้นะคะไม่ต้องมาทำแบบนี้นะ
นายสิทธิชัยตันสุวรรณอายุสี่สิบปีค่ะเป็นชาวอำเภอศรีชมพูจังหวัดขอนแก่นนะคะ
ที่สุดแล้วก็ถูกตำรวจสพเมืองอุดรธานีจับกลุ่มรวบตัวได้
แล้วก็นำตัวไปสอบปากคำที่โรงพักเมื่อวานนี้นะคะ
หลังจากที่เขาเรียนแบบค่ะแต่งกายคล้ายกับพระสงฆ์
แล้วเดินเรียรายเงินอยู่ที่บริเวณสถานีขนส่งผู้โดยสารแห่งที่หนึ่ง
เขตเทศบาลนครอุดรธานีเบื้องต้นค่ะนี่ของกลางนะคะ
ตำรวจยึดของกลางได้เป็นจีวรพระบาทพระสำเนาเอกสารใบสุทธิพระ
แล้วก็เงินสดสองร้อยสี่สิบบาทถ้วน
แล้วพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยตอนที่ตำรวจสอบปากคำเนี่ยนะคะ
พูดจาวกไปแล้วก็วนมาพูดจาคือไม่รู้เรื่องอะค่ะ
คล้ายกับคนเมาเหล้าแล้วก็แถมบอกว่าอยากติดคุก
จะได้มีข้าวกินมีที่นอนไม่ต้องเดินทางเร่ร่อนไปไหนอีก
เพราะรู้สึกเหนื่อยนะคะ
ทีนี้จากการสอบปากคำนายสิทธิชัย
สิทธิชัยอ้างบอกว่าเคยบวชที่วัดแห่งหนึ่งมาแล้ว
ตำบลหนองบัวใต้อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพู
แต่ครั้งนั้นได้ทำผิดพระธรรมวินัย
คือกินเหล้านั่นไงก็เลยถูกจับศึก
หลังจากนั้นก็ไม่รู้ว่าจะทำมาหากินอะไรนะคะ
ก็เลยกลับไปแต่งกายเป็นพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็เดินออกเรียรายเงินจากชาวบ้านเรื่อยมา

ถูกจับกลุ่มมาแล้วสามครั้งในท้องที่จังหวัดไหนบ้าง
นครราชศรีมาสกลนครมหาสารคามนะคะ
โดนปล่อยตัวออกมาปั๊บก็มาก่อเหตุซ้ำอีกค่ะ
ล่าสุดนะคะตำรวจก็เลยมีการแจ้งข้อกล่าวหา
คือแต่งกายเรียนแบบพระสงฆ์เรียรายเงิน

ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ